สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเข้าร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะคะ
ขอสมกจัดบริการรถให้นะคะ
รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด เส้นทางรอบพื้นที่กรุงเทพ
วันที่ผ่านมามีประชาชนใช้บริการเส้นทางนี้ค่อนข้างมาก
วันละกว่าสามร้อยคนเลยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะรายงานสดมาจากบริเวณศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมครับประชาชนเริ่มเดินทางเข้าสู่พื้นที่ชั้นในกรุงเทพ
เพื่อเข้าร่วมงานพระราชพิธีพระบรมราชาพิเศษแล้วนะครับ
ซึ่งจุดนี้จะมีรถบริการของขอสมกนำมาจัดส่งที่พื้นที่สนามหลวง
ปรากฏว่าวันนี้มีประชาชนเริ่มมาใช้บริการแล้วนะครับ
เฉลี่ยตลอดทั้งวันของวันนี้และก็เมื่อวานมีประชาชนมาใช้บริการมากกว่าวันละสามร้อยคน
ทำให้ขอสมกจัดรถบริการวันละมากกว่าห้าสิบเที่ยวต่อวันครับ
ซึ่งบริเวณจุดนี้มีป้ายบอกจุดขึ้นรถเพื่อให้ประชาชนที่ตั้งใจเขาร่วมงานสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน
โดยจุดนี้มีการตั้งโต๊ะเฉพาะกิจทั้งขอสมกกรมการขนส่งทางบกและทหาร
คอยบริการประชาชนที่จะเดินทางเข้าไปร่วมภายในงานด้วย
รวมถึงมีบริการน้ำดื่มอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มานั่งรอขึ้นรถด้วย
จากนั้นผมจึงขึ้นรถขอสมกคันนี้มาพร้อมกับคุณแม่จิตตาและน้องกิติพรบุญสุวรรณ
สองแม่ลูกที่เดินทางมาจากจังหวัดอุตรดิษฐ์ครับ
เพื่อที่จะตั้งใจเขาร่วมงานนี้โดยเฉพาะ
คุณแม่จิตตาบอกนะครับว่าเดินทางมาก่อนล่วงหน้าแล้วจำนวนหลายวัน
ทำให้รู้ข่าวทางโทรทัศน์ว่ามีการจัดรถบริการรับส่งฟรี
จึงขึ้นรถแท็กซี่จากลำลูกกาเพื่อฝึกลองใช้บริการดูก่อนที่จะใช้จริงในวันพรุ่งนี้
ตัวของคุณแม่จิตตายังบอกนะครับว่าตัวเองตั้งใจที่จะอยากมาเข้าร่วมงานพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก
เพราะอยากเป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ไทย
ถึงแม้จะมีคนทางบ้านบอกว่าอากาศร้อนและการเดินทางยากลำบาก
แต่คุณแม่จิตตาก็ไม่ย่อท้อนะครับ
แล้วก็มาเข้าร่วมงานได้จนสำเร็จ
ฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณแม่จิตตากันครับ

จากนั้นจะใช้ถนนหลานหลวงเพื่อเข้าสู่พื้นที่ชั้นใน
และส่งที่ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์พระนคร
แต่ในวันพรุ่งนี้จะมีการส่งแค่ถึงสนามม้านางเลิ้งเท่านั้นนะครับ
เนื่องจากจะมีการปิดการจราจรอย่างเต็มรูปแบบ
ขณะที่จำนวนของคนที่มาขึ้นรถบริการรับส่ง
ตกวันละไม่ต่ำกว่าสามร้อยคนนะครับ
เฉลี่ยแล้วมีรถวิ่งวันละวันละประมาณห้าสิบเที่ยว
ความถี่เที่ยวละประมาณสิบนาที
โดยให้บริการตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มของทุกวัน
แต่ในวันที่ห้าพฤษภาคมนี้
จะมีรถให้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืน
และรถทุกคันนั้นจะเป็นรถปรับอากาศทั้งหมดครับ
ขสมกจัดรถให้บริการประชาชนทั้งหมด สิบเอ็ด เส้นทางรอบนอกพื้นที่กรุงเทพ
เพื่อนำประชาชนเข้าร่วมงานพระราชพิธีอาทิเมืองทองธานี
ลานจอดและจรของการรถไฟฟ้าใต้ดินลาดพร้าวนะครับ
เมกะบังนาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเก้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ท่าเรือคลองเตยเซ็นทรัลพระรามสองและพุทธมณฑลสายสี่
ซึ่งทั้งสิบเอ็ดเส้นทางที่กล่าวมาจะมีจุดส่งคือสนามม้านางเลิ้ง
บ้านมนังคศิลาและวัดเทพศิริน และนอกเหนือจากนั้นครับ
รถบริการรับส่งลอกนอกพื้นที่กรุงเทพแล้วยังมีเส้นทางเดินรถเฉพาะกิจอีกหกเส้นทาง
ซึ่งเป็นการรองรับประชาชนเดินทางโดยรถไฟฟ้าหรือรถขนส่งในพื้นที่กรุงเทพชั้นใน
คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สถานีขนส่งจตุจักร วงเวียนใหญ่สนามสุพัชลาไสยสายใต้ใหม่
และรถไฟสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงซึ่งทั้งหมดจะมาลงที่จุดใกล้เคียงพื้นที่จัดงานมากที่สุด
และมีจุดรับส่งเพื่อเข้าไปในจุดคัดกองอีกด้วยครับ
และสำหรับคุณผู้ชมที่จะต้องการเดินทางเข้ามาร่วมงานในวันพรุ่งนี้นะครับ
จุดที่รถขนส่งของขอสมกนั้นให้บริการที่ผมพูดไปข้างต้น
คุณผู้ชมสามารถมาขึ้นรถได้ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาจนถึงสี่ทุ่มนะครับ
และรายละเอียดเพิ่มเติมนั้นสามารถสอบถามได้ที่เว็บไซต์ของสสมกนะครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากศาลาวการกรุงเทพมหานครครับ